ตอนนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะสถานการณ์เปลี่ยนไป
ก่อนหน้านี้พอถึงวันแม่เราจะนึกถึงพวงมาลัยดอกมะลิ
เอาพวงมาลัยดอกมะลิไปกราบแม่วันนี้เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิดนะคะ
การหาซื้อดอกไม้หรือแม้แต่การจะเอาดอกไม้ไปกราบแม่เนี่ย
บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมมันลำบากนะคะ
วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของวันแม่ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
เขาบอกสิ่งที่ขายดีในวันนี้ไม่ใช่พวงมาลัยดอกมะลินะคะคุณผู้ชม
แต่ว่ากลายเป็นวุ้นพวงมาลัยมะลิแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อเลย
ก็คือพวงมาลัยแซลมอน เราไปดูกันค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเห็นไหมคะน้องเขาไม่ได้เอาพวงมาลัยดอกมะลิไปไหว้นะคะ
แต่ว่าเป็นวุ้นทำเป็นรูปพวงมาลัยเนี่ยค่ะ
เอาไปกราบคุณแม่เพื่อแสดงความรักความกระตันอยู่เนื่องในวันแม่
แล้วก็ไม่ได้ไหว้แม่คนเดียวไหว้คุณยายไหว้ผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ
นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่ามันแตกต่างไปจากปีอื่นนะคะ
เพราะบอกว่าปีนี้เนี่ยพวงมาลัยดอกมะลิที่ทำจากวุ้นมะพร้าว
ที่ขายออนไลน์กันเป็นจำนวนมากขายดีนะคะ
พอไปสำรวจเนี่ยก็มีการสั่งซื้อบางคนซื้อสามชิ้น
ชิ้นอย่างนี้ก็ประมาณ แปดสิบเก้า บาท ซึ่งก็จะราคาถูก
พวงมาลัยดอกมะลิอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งปัจจัยหนึ่งด้วยนะคะ
ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยทีเดียวก็สภาพเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ปีนี้ก็เลยกลายมาเป็นวุ้นพวงมาลัยนะคะ
ขณะที่ถ้าไปดูบรรยากาศการขายพวงมาลัย
สำรวจตลาดก็ตามคาดเลยค่ะไม่ค่อยคึกคัก
ปีนี้เนี่ยผู้ขายบอกว่ายอดตกฮวบเลยเป็นเท่าตัวเลยนะคะ
สถานการณ์โควิดนี่แหละค่ะคนไม่กล้าออกมาซื้อ
แล้วโรงเรียนก็หยุดไม่มีกิจกรรมนะคะ
แต่ถ้าวันนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้าก็ขายได้เรื่อยนะคะ
ดอกมะลิราคายังขยับขึ้นเป็นพันบาทต่อกิโลกรัม
ขายหน้าร้านก็ตกพวงละ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท
แต่แม่ค้าก็ไม่กล้าซื้อมาเยอะกลัวจะขายไม่หมดนะคะ

เขาขายแซลมอนเขาก็สไลด์แซลมอนทำมาเป็นพวงมาลัยเลยค่ะ

ให้เป็นพวงมาลัยแซลมอนเอาไปกราบแม่อุ้ยคุณแม่ต้องชอบแน่เลย
คุณแม่น่ะชอบแต่ถ้าเป็นผมเอาอันนี้ไปให้เนี่ย

ไม่ครบ ครับ อย่าลืมน้ำจิ้มให้คุณแม่ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
นอกจากพวงมาลัยนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีเค้กแซลมอนด้วย
ก็เอาเนื้อปลามาทำทั้งสองเมนู
ก็เสียงตอบรับดีมากจริง
นี่ก็เป็นบรรยากาศวันแม่สำหรับปีนี้ค่ะ